คุณผู้ชมทุกคนรู้วันเกิดแต่ไม่มีใครรู้วันตายนะ
ฉันไม่ได้แช่งคนในข่าวนี้นะคะแต่อยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดี
ถึงแม้ว่าเราไม่ประมาทเราระวังเราอยู่ในบ้านตัวเอง
อุบัติเหตุมันก็ไม่เลือกที่จริงนะดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
โอ้โห ไม่รู้จะพูดว่าไงเลย โอ้โห
ทำไมมันต้องมาตรงที่เขานั่งพอดี
แล้วเห็นไหมที่ว่างตั้งเยอะไม่ไป มาตรงนี้พอดีเลย

นพินอะนะกวาดเรียบเลยเนี่ยสไตล์เลยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมโอ้
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นทุกที่ทุกเวลา
ไม่เลือกสถานที่แล้วก็เวลาจริงนะ

รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยนะ
นี่แหละค่ะเอายาไปถึงนู่นเลยนะคะจริงเห็นไหม
ชายเสื้อสีแดงเขากำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ดีค่ะ
จู่ก็มีล้อพิษวงศ์งงงวยมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วเป็นล้อรถสิบล้อด้วยมันใหญ่ไงนึกออกไหมคะ
ใหญ่แล้วก็เนี่ยมาปะทะร่างของเขานะครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยสองมุมให้เห็นชัดเลยนะคะ
ตอนที่รถเดินทางมากับตอนที่มันเกิดเหตุนะฮะ
คือคุณลองจินตนาการว่าถ้าเป็นเด็กสองขวบสามขวบ
ร่างเล็ก โดนล้อรถสิบล้อใหญ่ๆปะทะ
มันจะเหลือไหมใช่ไหมคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ร้านซ่อมรถหนุ่มชกอัพ
ในอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
คุณพี่เสื้อแดงเนี่ยเป็นช่างซ่อมโชคอัพ
ชื่อว่าคุณธวัชชัยจันทเกษตร
อายุ ยี่สิบสาม ปีหรือว่าจันต้อมนะคะ
จานต้อมตอนที่โดนล้อรถปะทะแล้ว

เพราะดีมากที่ไม่เป็นอะไรเยอะนะคะ

ใส่หูฟังด้วย แล้วทีนี้ ล้อมาจากไหนไม่รู้ แล้วผมก็กระเด็นตรงนั้นวูบไปเลยผม สลบไปเลยครับ วูบมาแล้วก็พี่ผมมาดึงขึ้นแล้วก็ ก็เจ็บ นอนนอน

ตอนแรกผมลงไปผมไม่รู้ว่าโดนอะไร

ตัวชาก็ถามพี่ว่าโดนโดนอะไรวะ
พี่ก็มาดูผมตอนแรกผมไม่รู้ว่าโดนยางนะ
ผมหันไปดูล้อผมถึงจะรู้

ฟังเสียงสัมภาษณ์ของจารย์ต้อมเนี่ยดิฉันได้ข้อคิดหนึ่งอย่างนะฮะ
จริงแล้วมันก็คิดได้มานานแล้วแหละนะ
แต่ก็ยังทำอยู่สำหรับตัวดิฉันเองนะ
ใส่หูฟังไงพอใส่หูฟังน่าจะฟังเพลงอยู่อะค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงตอนที่ไอ้ล้อรถมันเดินทางมานะคะ
แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากค่ะมันเกิดขึ้นไวมาก

เนี่ยค่ะอาการบาดเจ็บของจานต้อม
หนุ่มเคราะห์ร้ายรายนี้นะคะที่หลังเจ็บค่ะเห็นไหม
ข้อศอกเจ็บค่ะเพราะโดนแรงกระแทกนะคะ

หน้าผากคอศอกหมอดูอาการแล้วก็บอกว่า

เพราะภายในไม่มีอวัยวะอะไรแตกหักนะฮะ

ส่วนคู่กรณีรับผิดชอบทุกอย่าง
หลังเกิดเหตุก็พบว่ารถจอดเสียอยู่หน้าร้าน
เพราะล้อหลุดนะคะ
สำรวจความเสียหายภายในร้านพบรอยตรงผนังแตกร้าว
เพราะดีมากที่ล้อรถกระแทกผนังก่อน

ใช่ก่อนที่จะมาชนอาจารย์ต้อม
น่าจะเจ็บหนักกว่านี้นะ

ผมว่ามันเป็นจังหวะดวงคนด้วยอะ

ขนาดชนกำแพงบ้างแล้วนะตัวลอยไปกับยางเลยเมื่อกี้